คุณผู้ชมครับไปดูนะฮะการทำเชิงลุก
เพื่อจะค้นหาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในกรุงเทพมหานคร
ตอนนี้เขาส่งไปหกสิบเก้าทีมเคลื่อนที่เร็วนะครับ
ไปที่ทั่วกรุงเทพมหานครเลยท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับ
เปิดเผยบอกว่าขณะนี้พบผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในกรุงเทพมหานคร
เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องจึงได้กำหนดแนวทางการกักตัวที่บ้าน
เพื่อเป็นอีกทางเลือกหนึ่งให้กับประชาชน
วันนี้เนี่ยสำนักอนามัยทั้งหกสิบเก้าแห่งนะครับ
ร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคง
จัดทีมเคลื่อนที่เร็วแบบเบ็ดเสร็จนะครับลงพื้นที่ชุมชน
และจะขยายเพิ่มขึ้นเป็นสองร้อยทีม
เพื่อระดมตรวจค้นหาผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ในชุมชนเพื่อนำเข้าสู่กระบวนการรักษา
โดยทีมปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขปัญหาโควิด สิบเก้า เชิงรุกนะครับ
ลงพื้นที่ชุมชนเบื้องต้นในวันนี้เนี่ยนะฮะ
เพื่อค้นหาคนที่สัมผัสเสี่ยงสูงและกักตัว
เพื่อป้องกันการแพร่เชื้อให้กับคนอื่น
โดยจะเป็นการลดการเดินทางของประชาชนที่จะต้องเดินทางมา
ถึงจุดตรวจหาเชื้อนะครับลดความแออัดด้วย
แล้วก็ลดโอกาสการแพร่ระบาดของเชื้อโรคได้ด้วยนะครับ
เกี่ยวกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในปัจจุบัน
และการให้ความรู้เกี่ยวกับการแยกกักรักษาตัว
จะมีการลงพื้นที่เนี่ยระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบห้า กรกฎาคมนี้นะครับ
สำหรับการลงพื้นที่ชุมชนนะครับจะทยอยเข้าไปในหกสิบเก้าชุมชนหกกลุ่มเขต
ก็คือกลุ่มเขตกรุงเทพเหนือนะฮะก็คือชุมชนประชาร่วมใจสองชุมชนสวนฝรั่ง
กลุ่มเขตกรุงเทพกลางคือชุมชนแสนสุข ชุมชนประชาราษฎร์บำเพ็ญซอย สิบสี่
กลุ่มเขตกรุงเทพตะวันออกคือชุมชนกาญจนาชุมชนแฟลตคลองจันทร์
แล้วก็กลุ่มเขตกรุงเทพใต้ก็คือชุมชนตลาดอุดมศุกร์ชุมชนโรงหมู
กลุ่มเขตกรุงทนเหนือ คือชุมชนดาวคนองชุมชนวัดท่าพระ
กลุ่มเขตกรุงทนใต้นะฮะก็คือชุมชนนาคสถาพรหนึ่งชุมชนโรงงานบุรพาเหล็กกล้า
ถ้าพบคนที่มีผลเป็นบวกจะแยกตัวผู้ป่วยนะฮะหากผลการติดเชื้อโควิดเนี่ยออกมาแล้วเนี่ย
ก็จะเข้าสู่กระบวนการรักษาแต่ถ้าไม่สามารถส่งผู้ป่วยเข้าโรงพยาบาลได้
ก็จะมีหมอคอยวินิจฉัยนะฮะและแนะนำว่ารักษาตัวที่บ้านต้องทำยังไง
มีศูนย์พักคอยแล้วก็มีโรงพยาบาลหรือโรงพยาบาลสนามต่อไป
ในส่วนของกลุ่มที่มีผลเป็นลบนะฮะจะให้บริการฉีดวัคซีนและสื่อสาร
ทำความเข้าใจเกี่ยวกับการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ให้กับคนในชุมชนในคราวเดียวกันด้วยเลยครับ